สามารถรับชมได้ทุกวัย
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำเป็นเงียบทำเป็นเงียบ

บอลไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวมันก็มาไม่เคยมาสายเลยบอล

มันไม่มาสายหรอก นี่ขนาดฉันสุ่มตรวจนะ

พอมาก็เจออย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เจ๊

ไม่ใช่รถไอ้บอลอาจจะสตาร์ทไม่ติด

เออ เออ
เคยเห็นนะหลายครั้งแล้วรถมันเป็นแบบนี้

ถ้ารถไอขนาดนั้นไม่กินยาก่อนนะ

มันลงจากคอนโดมันต้องเข็นรถอะ
เห็นรถแล้วก็วิ่งไปสตาร์ทข้างหน้า

โอ้โหผมเห็นแล้วบางทีผมน้ำตาร่วงเลย

อาจจะมาแล้วแวะตลาดซื้อของก็ได้เจ๊

ตายแล้วเป็นคนดีอะพี่บอล

เอาล่ะวันนี้เจ๊สุ่มตรวจไม่เจออยู่ร้านอย่างนี้นะ

หาคนขยันแบบบอลเนี่ยหายาก

เออทำไมมาสายอะ

ก็มาเวลานี้อยู่แล้วฉันก็มาสายตลอด

ไปเลย อะไร ไม่ไม่

ระวังตะคิวกินหน้าล่ะนะเบิร์ต
พี่บอลค่ะไหนลองนั่งสิคะ
ครับเจ๊ เอ๋ยมาสัมภาษณ์หน่อยสิ
ครับ ปกติก็มาทำงานเวลานี้ทุกวันเลยเหรอ
รอ โอ้โหเจ๊ เพิ่งครั้งแรกเลย
เออ โอ้โห
คนเราเนี่ยรู้จัก
มาสายประจำเจ๊ เฮ้ย

เพราะรถไงเพราะรถรถมันสตาร์ทไม่ ติด เออ รถ

ที่บอลวิ่งเข็นรถแล้ววิ่งมาสตาร์ทข้างหน้า

ไม่ได้ไม่ได้แวะไหนเลย โอ้ย อะแล้วมึงซื้อของมาเปล่าแล้วรถสตาร์ทติดไหม
ก็เพิ่งซื้อมาใหม่สตาร์ทสบายเลย โอ้ย ห้องปรือ
แล้วได้แวะตลาดไหม แวะจะแวะทำบ้าเลยเจ๊

ทุกวันแล้ววันนี้หนักกว่าเดิมด้วย เอ
นาฬิกาตั้งไว้มันไม่ปลุก เฮ้ย
อุ้ย เออ เออเออแม่ตอนแรกว่าจะไล่ออกคนเดียวเดี๋ยวนี้จะไล่ออกสามคนเลย
สามคนแหละรวมหัวกันดีนักแก้ตัวให้เพื่อน
แต่ว่า เรื่องของเรื่องที่มามาช้าเนี่ย ฉันโดนตำรวจจับมา
เอาอีกแล้วเอาความดราม่ามาเข้าข่ม

อมปลอม เส แสร้ง ทุรนทุราย อกตัญญู เราเป็นคนเลว โอ้ เจ๊ คือคือแบบ นี่

นี่กูผิดอะไรนี่เจ๊
มาทำงานสาย

เจ๊ฉันโดนตำรวจจับ

โถเจ๊เขาหาว่าช้าอนาจาร
ตำรวจจับ ข้อหาอนาจารเฮ้ย

บ้างงเลยงงเลยเออ เออ ในรถ กรุงเทพมัน

เช็ดกระดากปากอะ เออป้าเขาพูดดี ต้องใช้คำว่าอะไร

เออจับได้ไงฮะ

ฉี่ในรถเก๋งเหรอ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
แค่นี้ไม่น่าจับนะ น่าจะวิสามัน เออ

พาดเป็นฝาถัง Enjoy น่าจะติดคุกหัวโตไปซะ ครับ
ไม่น่าหลุดมาได้นะ นี่แล้วนี่มีคดีไหมเนี่ย
ถ้าเรื่องยิ่งใหญ่เราต้องคุยกับคุยกับเจ๊

ตำแหน่งใหญ่โตกว่าสารวัตร เฮ้ย
ไม่ใช่ เป็นบริเวณวัด แล้วเป็นอะไรอะ นี่อีเจ๊ มันคนละอย่างกันไม่ใช่ที่วัดใหญ่ที่สุดเลย
อนออะไรนะบอลบางคงเคงไง โธ่ เออ

ระเบิดรู้จักเหรอ สอนอบางคงเคงเนี่ยสารวัตร
กับผู้กำกับนี่พูดได้ เฮ้ย แสดงว่าสนิทกันนะ เอ้า แล้วบอกพูดได้อะ ไม่ได้สนิท

ตำรวจหมาตำรวจ สนิทกันมากไอ้ตัวเนี้ยเห่าเก่ง เห่าเก่ง มีเพื่อนเป็นหมาเจ๊ อะถ้าเอาเก่งนคร

นี่ไม่ต้องเฉยถ้ายังมาสายอีก
ฉันจะไล่นเบิร์ตออกเป็นคนแรก

วันนี้มึงนอนร้านเลย ห้ามกลับบ้าน เดี๋ยวมาสายโดนไล่ออก ไม่เอายุงกัด

ถ้ามาสายอีกแล้วก็จะไล่น้ำเบิร์ดออกจริง

แกงป่วนนำจดทูบหอมสามชนิด

ไม่รู้ว่าจะเข้าทางคุณเอตอบถูกหรือไม่
วันนี้ไปดูกันต่อเลย

เมื่อกินผีเหรอครับ อืม
เหมือนมีเงินซ่อนอยู่ซ่อนในในหลังเครื่องมือ
มึงรู้ได้ยังไง กูตีซะเสียหมอเลย
เอาของมาหมดแล้วแต่ลืมอย่างเดียว
ลืมอะไรครับหมอ ลืมเอาทูบมา
มีธูปอันนี้นี่เป็นธูปหอมกลิ่นไม้กฤษณา

นี่ดีกว่าธูปนี้ไม่ต้องห่วงเลย

แล้วตกลงทูบสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
เอาล่ะมีทูบนะยี่ห้อนพมาศนะพี่เอ

นี่คือทุ่งหอมกลิ่นพิเศษนะฮะกลิ่นไม้กฤษณา

เพราะผมว่าพี่เอเนี่ยเกี่ยวกับทูบน่าจะรู้
เพราะว่าเขาจะไหว้พระ ยิ่งวันพระวันอะไรไปดูในไอจีไหว้พ่อ แก่
ค่ะ ความยาวนี่ สามสิบจุดห้า เซนติเมตร

ของน้าทูบหอมแก่นจันทร์ฟันน้อย

ควันน้อย ควัน ควันครับควัน น้อย ครับผมควันควันอ๋อ ควันน้อยค่ะของผมธูปหอมกลิ่นกำยานครับผม
ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะครับ

นี่คือไม้กฤษณาใช่ไหมคะ ค่ะพี่

อะไรนะ แก่น จันทร์ กฤษณาแก่นจันทร์กับ กำยาน แก่น จันทร์ ค่ะ กำยาน ค่ะ
เดี๋ยวหนูไม่กล้าไปใกล้เลย เพราะหนูเองก็ยานมากแล้ว ถ้าไปใกล้ ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะยานไปกันใหญ่ ทำไมอะอ๋ อ เหรอ
อันนี้คือควันน้อย กลิ่นแก่นจันทร์
ใช้ซองอันนี้กล่องสวยอันนึงก็เป็นพลาสติก อันนี้เยอะ ค่ะ
อันนี้น้อยกว่า อันนู้นมาก ค่ะ
น่าจะเป็นราคาที่ถูก ก็คือ เลือกนะ ค่ะ
กลิ่นไม้กฤษณา ไม้กฤษณาครับ

นั่นคือทูบหอมกลิ่นกำยาน
ที่พี่เอไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
ในใจพี่คิดว่ามันจะสามสิบห้าไหมพี่?
คิดว่าน่าจะอยู่ราวๆนี้ฮะ ครับ ราวๆนี้นะคะและเป๊กจะเฉลยที่
ทูบหอมชนิดควันน้อยกลิ่นแก่นจันทร์ราคาอยู่ที่

สามสิบเก้า อะ ร้อนแล้ว
ขอให้ให้ถูกกว่า
และทูบหอมพิเศษกลิ่นไม้กฤษณาที่พี่เอเลือกราคาอยู่ที่ ถูกกว่าไหม ต้องถูกกว่าสามสิบห้าบาท ต้องถูกกว่าสามสิบห้า บาท ถูกกว่าสามสิบห้า ไม้ กฤษณาถูก และ

ถูกกว่า สามสิบ เก่งมากค่ะ เนื่องจากไหว้พระอยู่ เยี่ยมมาก
เป็นประจำเนืองๆพี่เอค่ะนะทำให้ผ่าน

ตอนนี้พี่เอผ่านข้อที่สี่มาแล้วค่ะสะสมไปแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พี่คะตอนนี้พี่ผ่านมาแล้วครึ่งทางสะสมมา
บาทถ้าพี่เหนื่อยแล้วพี่อยากพักผ่อนนะ
อยากกลับไปไหว้พระเดี๋ยวจะให้ทูบไป
แต่ถ้าพี่ยังไม่เหนื่อยยังคึกคักและยังอยากสนุกอยู่กับน้อง
ลั่นเลยไปต่อ แล้วแต่ครับ อยากหยุดหรือ ไปต่อพี่ไม่ให้ผมกลับใช่ไหม ใจเป๊ก
ก็อยากเชียร์ให้พี่ไปต่อค่ะพี่ หนูอยู่ตรงนี้อยู่แล้วหนูไปอยู่แล้วค่ะพี่พี่ไปกับหนูไหมคะ ไปไหมล่ะ ไปไหมครับ ไป ไปค่ะ ถ้าไปแบบ
คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

โอ้โห ไปตกถังอะไรมาคะเนี่ย แป้งมาเลยหนู
ช่างเลยช่างแต่งหน้าเขาทาแป้งให้

นี่คือน้ำจิ้มฮะน้ำจิ้มซุกี้ย่างเกาหลี๓๐๐กรัม

อันนี้ราคาถูกที่สุด สามร้อย กรัม สามร้อยกรัมจ้ะ
ของผมก็น้องพรเหมือนกัน
น้ำจิ้มไก่นี่สามร้อยหกสิบกรัมครับผม

ทั้งสามแบบนี้เป็นน้ำจิ้มไก่หมดเลย

ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ โอ้โหเสียงเป็นพี่เป้าเลย

นี่คือคำถามข้อที่ห้าค่ะมูลค่าสองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
น้ำจิ้มทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

อันนี้คือน้ำน้ำจิ้มสุกี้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

เป๊กจะให้ตัวท้ายกับพี่เอก่อน ไหน

จะหายวับกลับบ้านมือเปล่าทันที
ตอนนี้ขอพักหายใจลึกสักครู่
ช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อครับ